เมื่อวานนี้ตกอกตกใจกันทั้งกองถ่ายเลยนะคะ
เพราะว่าน้องยาย่าเนี่ยเกิดเป็นลมกลางกองถ่ายอีกแล้ว
เนื่องด้วยว่าแพ้ยา นั่น

ก็ต้องยกกองถ่ายละครทันทีค่ะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐต่อสายตรง

คุณแม่ของน้องยายานี่แหละก็ได้รับคำยืนยัน
ว่าน้องยายามีอาการแพ้จริงค่ะ

วิตกอะไรนะคะก็มาหาคุณหมอแล้ว

วันนี้เห็นว่าจะหยุดพักหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะกลับ

แม่ปลาบอกว่ายาย่าเนี่ยมีอาการแพ้

ปรากฏว่าทานยาตัวใหม่ไปก็ยังเกิด

เป็นอาการแค่เบื้องต้นเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ